ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ฆ่าเจ้าของร้านเสริมสวยกลางเมืองพิสุนุโลกนะครับ
จนเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำภายในร้านล่าสุดจับกลุ่มคนร้ายได้แล้ว
เป็นสาวธอมคนหนึ่งซึ่งเคยเข้าไปใช้บริการอ้างว่าผู้ตายตัดผมไม่ถูกใจ
ก็เลยเอามีดฆ่าปาดคอเข้าไปคุณผู้ชมแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อ
คดีนี้เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานครับนะหลังจากที่มีคนไปเจอศพเจ้าของร้าน
ชื่อว่านางบัญญัติกันทองอายุเจ็ดสิบสี่ปีถูกฆ่าเสียชีวิตอยู่ภายในร้านนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยตามร่างกายของผู้ตายเนี่ยก็ถูกของมีคมเนี่ยบาดคอ
แล้วก็ทรัพย์สินผู้ตายทองคำหายไปแล้วก็มีคนอยู่ข้างข้างร้านเห็นว่าก่อนที่จะมีการ
มีคนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะคล้ายธอมท้วมหน่อย
เดินเข้าเดินออกแล้วขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจนกระทั่งสักสายสายหน่อยลูกสะพ้ายมาเห็นว่า
เนี่ยฮะถูกฆ่าเสียชีวิตแล้วก็เข้าของหายไป
ล่าสุดเนี่ยทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิครับผู้กำกับการสพเมืองพิษณุโลกก็บอกว่า
หลังจากส่งทีมสืบสวนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุ
พบภาพผู้ต้องสงสัยลักษณะตรงกันกับที่เพื่อนบ้านบอก
ก็คือเป็นผู้หญิงทุ่มหน่อยอายุสักยี่สิบกว่านี่แหละ
ก็เลยส่งชุดสืบสวนไปที่บ้านของผู้ที่ครอบครองรถ
เพราะว่ารถเนี่ยเห็นลักษณะชัดเจนทะบงทะเบียนเนี่ยนะ
ไปตามตามรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยอยู่ที่ตำบลหัวรออำเภอเมืองพิสุนโลก
นี่คันนี้นะแล้วก็ทราบว่ารถคันนี้เนี่ย
นางสาวอารยาโสอ้นอายุยี่สิบหกปีซึ่งเป็นหลานสาวนะ
ของเจ้าของเนี่ยเป็นคนขับขี่ไปแล้วไปพักอยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่ง
ริมถนนบรมไตรโลกนาศสองตำบลท่าทอง
ก็เลยนำกำลังไปไปตรวจสอบไปเจอตัวยึดได้ทั้งคนทั้งรถนะครับ
แล้วก็นำตัวไปสอบประคำที่สพเมืองพิสุนุโลก
พบร่องรอยบาดแผลตามร่างกายหลายแห่ง
อันนี้หน้าตาของผู้ต้องหานะครับ
หลังสอบสวนนางสาวอรยาสารภาพ
ดิฉันเนี่ยเป็นคนฆ่านางบัญญัติเจ้าของร้านเสริมสวยจริง อืม
ก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่าเขาไปตัดผม
แล้วผู้ตายตัดผมไม่ถูกใจก็เลยเอา ก็คือมีปากเสียงทะเลาะกันก่อน
แล้วก็เอามีดที่อยู่ในครัวเนี่ยไปก่อเหตุฆ่าช่างเสริมสวยจนตายนะครับ
คนในครอบครัวและลูกชายของผู้ตายขอบคุณตำรวจที่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้เร็วแต่
คิดว่าไม่น่าจะเป็นการฆ่าเพราะเหตุผลเรื่องของการตัดผมนะฮะ
แต่เหตุการณ์นี้ก็เชื่อว่าหลังจากจับกลุ่มคนร้ายได้ดวงวิญญาณของแม่จะอโหสิกรรมให้กับคนร้ายเพราะแม่เป็นคนดีนะ
ส่วนตัวเองก็ ไม่อยากจะให้ประหารคนร้ายแต่ว่าอยากให้จำคุกตลอดชีวิตอะไรแบบนี้
เขายังมีน้ำใจนะฮะในส่วนของครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
เพราะว่าเจ้าที่ไม่ปักใจเชื่อคำให้การที่บอกว่าตัดผมไม่ถูกใจก็เลยฆ่า
เพราะว่าทรัพย์สินของผู้ตายเนี่ยหายไปด้วยก็เลยคาดว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
ก็จะมีการสอบสวนขยายผลแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป